คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของการนั่งชิวกันบ้างดีกว่า
บอกเลยว่าเยาวรุ่นตัวนี้นั่งชิวได้ชิวครับ

ตามเลยเต้นตามเต้นตามตามมาตามมาตามมา
โอ๊ยคุณหมาโอ้โฮชมไปได้
ไม่ผมเลี้ยงหมาเนี่ยผมจะรู้ดี นี่บ่อยลูกชาย คุณเจวรปัตรคุณเจวรปัตรคุณเลี้ยงหมา คุณเล่าให้ฟังหน่อยว่า
คุณเป็นแบบนี้ไหม บนบนเตียงผมก็อย่างนี้แหละเวลาเปิดเพลงก็จะมอง แต่อันนี้แบบอันนี้ เป็นไปได้ไงอะ เออ นั่นดิ โอ้ โหดูดิ มันไม่ได้ ชักมันไม่ได้ชัก โอ้โหมันมันก็แบบว่ามันคงจะเพลินมันอะเนาะมันคงจะคัน ที่บริเวณนั้นพอดีโอ้ ก็ว่ากันไปนะใครจะไปรู้ล่ะ ไม่อันนี้ หมาชักหรือเปล่าหมาชักหรือเปล่าไม่ใช่ หมาเต้น อ๋อ

คลิปนี้ต้องขอขอบคุณ ติ๊กต็อก นะครับที่ใช้ชื่อว่าวิสกี้นุกด้วยนะครับที่มาสร้างความสุขกันแบบนี้ครับ